แข่งขันที่ประเทศจีนซึ่งก็มีนักสู้ไทยของเรานั้น
ไปขึ้นสังเวียนหนึ่งคนด้วยครับ ที่จีนคู่เอกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้นะครับ
ไม่ดีเลยแต่ถ้าเกิดดีก็มาได้น่ากลัวจริงนะครับ นักสู้ไทยเข้าร่วมหนึ่งคนครับ
นั่นก็คือตุ๊กตาทองเพชรพญาไทยนะครับ
เจ้าของฉายา ไลนิ่งคิกนะครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
พบกับทางออกเย็นท็อปปิกครับนักมวยไทยจากบอสเนียที่เคยเจอกับยอดมวยอย่าง
แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักมวยที่เก็บตัวอยู่ในประเทศไทยด้วย
จะสู้กันในกติกามวยไทย สาม ยกพิกัด หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัมครับ ศึก วัน Championship ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ
เสาร์นี้ แปด กันยายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับจะถ่ายทอดให้ติดตามกันตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ
ส่วนเดือนตุลาคมก็ห้ามพลาดนะครับบอกกันเนิ่นเพราะว่าในศึกวันแชมเป็นชิปคู่เอกจะเป็นการต่อสู้
มวยสากลป้องกันแชมป์ของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นครับแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี
จะเจอกับทางอิรานดีแอสนะครับผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชม